ส่วนพรุ่งนี้ความพร้อมของชมบุรีบลูเวฟในการเจอกับนางโกย่าโงเชียนทีมจากญี่ปุ่น
ในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด

วันนี้มีการฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็มีการส่งสเกาะไปดูเกมระหว่างนางโฮย่ากับวิกไวเปอร์ด้วยครับ

นะครับโค้ชหมีรัฐพลสายเนธงาม

ก่อนลงสนามเกมที่สองเจอกับนางโงย่างโงเชียนแชมป์ฟุตซอลลีกของญี่ปุ่นเก้าสมัยครับ
แล้วก็ดีกรีแชมป์เอเชียสองสมัยความพร้อมนักเตะ ไม่มีบาดเจ็บนะครับ
แกนหลักอย่างจิรวัตรสอนวิเชียนทำสองลูกรวมทั้งสุภวุฒิเถื่อนกลาง
เด่นประจำทีมฟิตสมบูรณ์พร้อมในการลงสนามโดยฉลามชนโต๊ะเล็กนะครับ
เริ่มสนามในเกมแรกชนะวิกไวเปอร์สแชมป์ฟุตซอลลีกของออสเตรเลีย หกต่อสาม
แบบใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับมาได้ประตูในช่วงท้าย
สำหรับลูกทีมแน่นอนส่วนแทคติกนั้นต้องดูผลงานของ

ก็เราเรามีข้อผิดพลาดอยู่แล้วสำหรับสำหรับเกมแต่ละเกมก็คืออย่างอย่างแมตช์ที่แล้วเนี่ยเรารับลูก set play ไม่ค่อยดี
แล้วก็วิธีการเล่นเกมลุกเนี่ยเราบางครั้งเราเคลื่อนที่กันเยอะเกินไป จนทำให้มันเสียฟุตบอลง่าย
แต่ว่าก็ก็พยายามที่จะปรับแล้วก็ วันนี้ก็จะสเกาติ้งเกี่ยวกับเรื่องของทีมนาโกย่าเขาว่าว่าเรา เราจะควรเล่นกับเขายังไงครับ
พรุ่งนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งจะแข่งขันแต่ว่าเปิดหน้าจอไทยรัฐตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
จะมีการเข้ารายการดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะคิกออฟเกมการแข่งขันนะครับ
ส่วนการแข่งขันของนางโกย่างโอเชียนนะครับในการเจอกับวิกไวเปอร์สจบแล้วครับเสมอ สองสอง ครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
โดนวิกไวเปอร์นำสองหนึ่งด้วยนะครับก่อนจะตีเสมอได้โดยการใช้ power
ดังนั้นวันพรุ่งนี้โอกาสนะครับของ
ชลบุรีค่อนข้างสดใสแต่ว่าแพ้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าใน กลุ่มแบบนี้มีแค่สามทีมเนี่ยแพ้นัดเดียวเนี่ยก็มีโอกาสในการตกรอบอยู่แล้วนะครับดังนั้นพรุ่งนี้ไปช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วก็ที่สนามด้วยครับเกมโตโยต้าไทยลีกกันบ้างนะครับนครราชสีมาเอาชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ บีจีเฮโร่ครับแพ้บางกอกกลาส หนึ่งต่อสี่ ฮามี่เสมอกับศรีสะเกษ หนึ่งหนึ่ง เมืองทองยูไนเต็ดครับเสมอกับราชนาวี หนึ่งหนึ่ง และซุปเปอร์พาวเวอร์หรือว่าโอสถสภา
กำลังแข่งขันกับชมบุรีจบครึ่งแรกเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ